เอาคำแรกมาดูเรื่องที่เจ้าของบ้านเขางงเหลือเกินครับ
ไปข้างนอกมากลับไปบ้านตอนกลางคืน

คุ้มคั่งเดินถือมีดปัดไปปัดมาในบ้านของเขาเอง
คุณผู้ชมงงงนะฮะไปดูกันหน่อยครับ
อยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะอยู่ที่นครนายกนะฮะ
ตำรวจสายตรวจสอบพอเมืองนครนายกเข้าไปเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้
คุ้มครั่ง ถือมีดไปมาอยู่ในบ้านของนายพรมมาศนิพัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
ถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองตำบลพรมมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าของบ้านเขาเพิ่งจะกลับมาที่บ้านตอนกลางคืน
ก็งงไปอีกฮะไม่รู้ใครไปถือมีดอยู่ในบ้านชายแปลกหน้าคนนี้มีอาการคุ้มครั่ง
เดินวนไปวนมาไม่พูดจากับใครเขากลัวจะไม่ปลอดภัยก็เลยถอยรถออกมาก่อน
ตอนแรกเนี่ยเอารถไปจอดในบ้านแล้วนะถอยออกมาจอดอยู่ริมถนนก่อนแล้ว
โทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบพอตำรวจมาถึงพยายามจะพูดเกลี้ยกล่อม
แต่ไม่เป็นผลจนกระทั่งเพื่อนของชายคุ้มครั่งคนนี้รู้ข่าวก็เลยเดินทางมา
เขาก็เลยบอกว่าไอ้คนที่คุ้มข้างอยู่เพื่อนผมเองชื่อถุย
ชื่ออะไรทุยสินะชื่อถุยไม่ใช่ไม่ใช่แปลว่าควายนะแต่
ชื่อว่าถุยจริงนะฮะก่อนที่จะเอาน้ำให้ดื่มแล้วก็พูดจากัน
เกลี้ยกล่อมสักหนึ่งชั่วโมงได้สุดท้ายในทุยเนี่ยยอมให้เพื่อนเข้าไปหา
แล้วก็วางอาวุธลงจากนั้นเข้าไปกอดคอกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เพื่อนกอดคอเพื่อนแล้วก็พาไปที่สอนอ
เพื่อไปตรวจเรื่องของสารเสพติดแล้วก็สอบสวนต่อไป
เดี๋ยวต้องรอให้เพื่อนเขาถามถุยว่าเป็นอะไรเออเสพยามาใช่ไหม
หรือยังไงถึงคุ้มครั่งแบบนี้หรือน้อยใจใครหรือเปล่านะฮะ